เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วกันนะคะ
มีเจ้าของร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งเขาเดินทางไปที่ป่าคำชโนธ
ไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธกับย่าปฐุมมาเนี่ยนะคะ

มาเช้าวันจันทร์ไปเจอรอยพญานาค

เลื้อยอยู่ที่หน้าร้านพ่อดิบพอดีเลยนะคะ
ร้านหมูกระทะร้านนี้ชื่อว่าร้านบุญดีหมูกระทะ
อยู่ในตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่นของนายทัชเศษ
พรโกศลสิทธิ์เอารถยนต์รถจักรยานยนต์สามคันแล้วก็อี้มาเรียง
ล้อมเชือกฟางบริเวณหน้าร้านซึ่งล้อมไว้ทำไม
เพราะเชื่อว่ารอยเส้นบนหินคลุกหน้าร้านที่ตัวเองตื่นขึ้นมาเจอ
เป็นรอยพญานาคขนาดใหญ่สองตัวขนาดกว้างหนึ่งคืบ
ยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรเลื้อยขดตัวมาที่หน้าร้าน
นายทัชเศษบอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไปที่ป่าคำชโนธมาที่อุดร
ทำบายสีไปไหว้ปู่อยู่ที่คำชโนธและย่าศรีปฐุมเหมือนทุกปีที่ผ่านมา
แล้วนำใบสีกลับมาตั้งที่หน้าร้านนะคะตกกลางคืนฝันเลยค่ะ
ฝันว่ามีพญานาคสองตัวเลื้อยมาในร้าน
ก่อนที่จะเลื้อยออกไปสู่ท่าวังมนต์อยู่ในแม่น้ำชี
ซึ่งท่านี้อยู่ไม่ห่างจากร้านเท่าไหร่
ทีนี้รุ่งเช้านะคะเช้าวันจันทร์สิบสองกุมภาพันธ์
ก็เลยเล่าความฝันให้ภรรยากับคนในร้านฟัง
ที่ลูกเขยจะมาบอกเห็นแสงไฟประหลาดออกจากร้านแล้วมุ่งตรงไปที่ลำน้ำชี

ก่อนที่จะพบรอยที่หน้าร้าน
ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะเป็นรอยของพญานาคปู่ศรีสุโธและย่าปฐุมมามาหา

และเชื่อว่าทำให้ค้าขายเจริญก้าวหน้า
หลังจากนี้จะมีชีวิตที่ดีขึ้น
ตัวเขาเองนะคะตั้งใจศรัทธาในปู่ศรีสุโธและย่าปฐุมมา

ถูกลอตเตอรี่เกือบทุกงวดเลย